เออ
เขาเป็นอะไรของเขางงมากเลยเขามาปาดหน้าแท้

มันบ้ามากเลยอะ เป็นพื้นที่อีสเทิร์นซี
ไปดูกล้องได้เลยอยู่ดีขับเบี่ยงซ้ายมา
บ้าหรือเปล่าโคตรบ้าเลย
ตนก็ได้ขอร้องว่า ทำไมเขา

ในผู้โดยสารเลย ใช่ฮะลุงคนขับแท็กซี่นะยังใจเย็นอยู่นะครับ
แต่ผู้โดยสารถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดแล้ว

คุณบุ๊คหวาดเสียวมากตอนที่พยายามเปิดกระจกเปิดประตู
ใช่ฮะคลิปมาแบบนี้เราก็ต้องตรวจสอบฮะ
อย่างที่บอกไปคลิปนี้นะครับก็เห็นชัดเจนว่าผู้ก่อเหตุมาสองคน
และพยายามจะเปิดรถแท็กซี่มาหาเรื่องคุณลุงขับรถนะฮะ
ทั้งที่ผู้โดยสารก็บอกแล้วว่าอีกฝ่ายก็คือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เป็นคนขี่ปาดแท็กซี่เองแล้วก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนรามคำแหงช่วงปากซอยรามคำแหงหกสิบทับหนึ่ง
ทุ่มของวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังผู้โดยสารหญิง
ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานไว้ได้นะคุณ
เปิดเผยแบบนี้เธอขึ้นรถแท็กซี่จากรามอินทา
เพื่อจะกลับบ้านย่านรามคำแหงนี่แหละครับ

คุณลุงก็เป็นคนมารยาทดีในการขับรถนะ

จนเจอชายสองคนขี่รถไม่มีกระจกข้างอีกต่างหากฮะ
วิ่งเลนขวาสุดแต่จู่จะเข้าซ้ายโดยไม่เปิดไฟเลี้ยว
ก็เลยปาดหน้ารถแท็กซี่นะครับ
ด้วยความตกใจคุณลุงโชเฟอร์เขาก็บีบแต่เตือนไปหนึ่งครั้ง

แต่ฝ่ายมอเตอร์ไซค์หันมาชูนิ้วให้
คุณว่านิ้วอะไรนิ้วก้อยนิ้วโป้งไหม

ชูนิ้วกลางใส่นะฮะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
ตามมาถึงตรงนี้แล้วก็มาดักคุณลุงไว้
ก่อนขี่มาดักตรงแยกไฟแดงแล้วเป็นเหตุการณ์ตามคลิปเนี่ยแหละครับ ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด มีค่ะมีชี้หน้าแล้วก็ชูนิ้วกลางคือคือแบบว่าพยายามแบบไม่อยากให้เขาแบบเปิดประตูเข้ามาได้เลยเพราะดูท่าทางเขาแบบ
ใช่ไม่ได้ด่าไม่ได้สู้เลยเลยนะพี่ก็งงเหมือนกันว่าโอ้โห แค่บีบแต่ถึงขนาดต้องแบบทำขนาดนี้เลยเหรอ นี่ฮะ

ก็บอกว่าโหตอนนั้นนะก็บอกลุงใจเย็น
บอกตัวเองด้วยนะบอกตัวเองใจเย็นใจเย็น
แล้วก็ปล่อยให้หัวร้อนสองคนมันไปเอง

ทีนี้เจ้าของคลิปบอกว่าโอ้โหอยากให้เห็นใจกันนะ
ขับรถขับราอย่าหัวร้อนอย่างไรก็ตามในคดีนี้
เมื่อตรวจสอบที่สนหัวหมากท้องที่รับผิดชอบ
พบว่าคุณลุงโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยก็ไม่ได้เข้าแจ้งความแต่อย่างใดนะครับ
แต่คลิปนี้ผู้โดยสารเอามาลงไว้ในโซเชียลบอก
อยากจะเตือนคนในสังคมว่าอย่าใจร้อนกัน
น่ากลัวเนอะนี่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ